คุณผู้ชม ปุ้ย ดอม ต้องช่วยผมแล้วล่ะอะไรฮะ ครับ อะไรคะ?
ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ในปากเขามีอะไรแปลก เขาอมอะไรอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ
เออ มีแต่คำว่า อะไรฟะ อะไรฟะมาเต็มเต็มหมดไปหมดเลยคำถามขึ้น เออ
ดอมว่าอะไรอะดอมดอมว่าอะไรคุณผู้ชมว่าอะไรครับ

คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมย์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ยืนรอรถเมย์อยู่หลายคนหันไปมองเฮ้ยปีกนกก็มันฮะ
ปีกนกเข้าไปอมนกเข้าไปเหรอนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้พอเห็นคลิปตัวเองอยู่บนโลกออนไลน์ครับเข้ามาเฉลย
คุณผู้ชมว่าอะไร คุณผู้ชมว่าอะไรครับ
มันคือเครื่องบริหารหน้าครับ

เออเขาบอกเองว่ามันคือเครื่องบริหารหน้าทำให้หน้าเรียว

ที่ทำให้ตกใจด้วยนะครับ ไม่ใช่อมอะไรอยู่นั่นคือเครื่องบริหารหน้าทำให้หน้าเรี
นะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้ อ๋อนี่เหรอ โอ้ มิติใหม่จริงๆตามไม่ทันเลยอะ
เดี๋ยวไป search หาจะซื้อให้ปุ้ยและ ปุ้ยยืนหน้าไทยรัฐนะบริหารหน้าอยู่สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพี่ซื้อให้ เออ อยากจะ ให้หน้าเรียว ครับ เออ รปภรวบเลยอะ จะดีใช่ไหมคะ เอออ่านข่าวไหวใช่ไหม